วันนี้ที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
กำลังพลที่ประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ประกอบไปด้วยเรือเอกสามารถแก้วผลึก

โดยมีพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์

ซึ่งกองทัพเรือได้จัดพิธีอย่างสมเกียรติ

เคลื่อนหีบศพของทหารทั้งสามนาย
วนรอบเมนสามรอบก่อนจะนำขึ้นสู่เมน
จากนั้นพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
เชิญผ้าไตรพระราชทานขึ้นวางหน้าหีบศพนะคะ
ทหารจากกองทัพเรือเป่าสัญญาณแตรนอนร่วมส่งดวงวิญญาณ
เป็นสัญญาณแสดงว่าวันอันเหน็ดเหนื่อยได้ผ่านพ้นไปแล้ว
นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารเรือยังได้มอบทงไตรรงที่ใช้คลุมร่างทหารเรือทั้งสามนาย

พร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทและครอบครัว
และกองทัพเรือถือว่ากำลังพลที่เสียชีวิตจากเรือหลวงสุโขทัย
เป็นผู้ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
จึงพิจารณาบำเน็ตเลื่อนชั้นเงินเดือน สามถึงห้า ชั้น
และขอพระราชทานเลื่อนยศ สองถึงสี่ ชั้นยศค่ะ
ขณะเดียวกันในเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้นะครับ

ผู้นำหน่วยกำลังรบทางเรือ
พร้อมด้วยนายธวัชชัยศรีทอง

ครอบครัวกำลังพลผู้เสียชีวิต
ได้รอรับร่างจาตรีสารวุฒนาดี

และพลทหารจีรวัตรทูบหอม
ที่ถูกลำเลียงโดยเครื่องบินฟอกเกอร์ของกองทัพเรือ

มายังสนามบินอุตภัวร์

หลังจากที่ร่างของกำลังพลเดินทางมาถึง
กองทัพเรือได้จัดทหารกองเกียรติยศ
ให้การต้อนรับอย่างสมเกียจ
ชักแถวลำเลียงลงศพออกจากเครื่องบิน

เพื่อเดินทางไปยังชาปนสถานกองทัพเรือ
ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

ทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ตกใจตั้งแต่วันที่ว่าเรือล่มแล้วครับ
ทูบหอมหรือว่าจ่าเจมส์นะครับ
พลทหารจิรวัตรเป็นหนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิตนะครับ
นี่คือน้องเขยนะครับบอกว่านี่ฮะสุนัขที่อุ้มอยู่
นี่คือเจ้ากังฟูนะครับเป็นสุนัขของจ่าเจมส์
วันนี้เขาได้พามันมารอรับเจ้าของด้วย
จ่าเจมส์เนี่ยเลี้ยงกังฟูเอาไว้สองปีแล้ว
เจมส์รักสุนัขตัวนี้มาก เวลาที่อยู่ด้วยกันจะตัวติดกันตลอด
คือเจ้ากังฟูเนี่ยถ้าใครแปลกหน้านี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะฮะ
จะเข้าใกล้จ่าเจมส์ไม่ได้เลยจะเห่าใส่ตลอด
หลังจากเกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางแล้วจ่าเจมส์หายตัวไปหลายวัน
กังฟูนี่เปลี่ยนไปนั่งซึมทั้งวันไม่กินอาหาร
น้องเขยของจ่าเจมส์เชื่อว่ากังฟูรับรู้ได้ถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถพูดออกมาได้เท่านั้นเอง
ส่วนตัวของน้องเขยของจาเจมส์นะครับบอกว่า
หลังจากทราบข่าวเรื่องของจ่าเจมส์ที่เป็นพี่ของภรรยา
เขาก็ใจหายอยากให้ทางกองทัพเรือออกมาแสดงความรับผิดชอบ
แม้จะบอกว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่เขาก็ไม่อยากให้จ่าเจมส์เนี่ยจะต้องตายฟรี
เพลงประกอบภาพเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
และผู้การเรือหลวงสุโขทัยได้มีการพูดเอาไว้ว่า
เราเชื่อว่าเราสู้สุดใจที่จะตามหากันให้พบ
พาพี่น้องเรากลับมาบ้านให้ได้รีบกลับมานะทุกคนรออยู่